นะคะมารอบนี้นะคะ

กระโปรงรายดอกไม้โชว์เอวบางค่ะ
แต่ที่แน่นเห็นไหมคะหน้าท้องเขามีอยู่นะคะกล้ามเนี่ยค่ะ

ให้เอวบางขนาดไหนก็ดูแข็งแรงนะคะส่วน feeling และ inner นะคะ

จริงเขาเพิ่งบอกรักคนถ่ายค่ะไปที่รักอะพี่เต๋อ

เนี่ยเป็นคนผอมเอวบางก็จริงแต่เป็นผอมแบบสุขภาพดี จริง
ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวค่ะอย่างน้องมินพีชยากันบ้างเธอคนนี้บอกเลยว่าถ้ารู้ตัวเลขของน้ำหนักน้องมินแล้วล่ะ
ก็เสี่ยงตัวจะปลิวไปกับลมนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเธอบอกว่าตอนนี้

ด้วยความว่าเพิ่งโสดหรือเปล่าอาจจะกินข้าวไม่ค่อยอร่อยช่วงนี้นะคะ
แต่ว่าลุคนี้ลุคนี้ของน้องบินนะ

ทั้งเสื้อทั้งกางเกงตัวเล็กจิ๋วเดียวเอง
และที่สำคัญก็คือโชว์เอวไปเลยจ้า

หวานกล้ามเขาเป็นเส้นเลยเพราะคิดว่าสาวมินออกกำลังกายเยอะ
ก็เลยได้เอวบางโชว์กล้ามเบามาครอบครองคุณผู้ชมค่ะ

ไม่ได้ผมไปนะกำลังดี
และล่าสุดค่ะจะบอกเลยว่าทำหนุ่มใจบางอีกแล้ว

ไม่ธรรมดานะจ๊ะมีอีกไหมคะคุณขวัญ
มีค่ะคุณค่ะคุณจัดบางมาขนาดนี้ฉันจัดให้บางอีกคนนึงละกัน
นาวที่สานาทนี่เป็นไงบางแต่ดูกล้ามท้องซะก่อน
แน่นไปเลยจ้ะนี่แหมเซ็กซี่ไม่แผ่วเลย
ถึงจะมาในชุดลูกไม้หวานก็เถอะนะคะแต่ว่าดูเอวซะก่อน
โอ้โหเอวคลอดขนาดนี้ก็แหมอย่างว่านะแฟนเขาใส่เฮตตี้ไงเออพี่นิวเนาะ
เป็นสาวรักสุขภาพไปด้วยเลยแล้วคุณผู้ชมขาสังเกตดูดีนะ
กางเกงสาวนิวอะนะเออใส่แล้วมันแบบมันหลวมเป็นแบบเป็นนิ้วเลยคุณผู้ชม
รู้เลยจ้ะว่าเอวเนี่ยไร้ส่วนเกินนะคะไม่มีมันติดเลยจ้า
ไม่เหมือนเราเนาะหมูสามชั้นก็ขอติดมันสักหน่อยอร่อย